นี่ดิฉันเห็นพาดหัวนี้แล้วดิฉันก็นึกถึงว่า
อาจารย์สุภาพจะเอามาวิเคราะห์ไหมพาดหัวบอกว่า
เจาะยกเลิกพรกรฉุกเฉินยุบสบค.
แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยคือจะให้กฎหมาย
เรื่องโรคติดต่อเนี่ยมากำกับดูแลแทน
เรื่องนี้นายกจะมีการประชุมกันวันศุกร์นี้
แต่ก่อนที่จะถึงวันศุกร์เดี๋ยวฟังอาจารย์สุภาพวิเคราะห์กันก่อนดีกว่านะคะ
ตอนนี้อาจารย์อยู่ในสายแล้วด้วยติดตามได้ในขีดเส้นใต้เมืองไทย

สวัสดีฮะคุณน้ำแข็งครับคุณบุ๊คครับ ครับ
ข่าวใหญ่วันนี้ก็เรื่องที่คุณน้ำแข็งบอก
จ่อเลิกพรกฉุกเฉินยุบสบค โยนให้กระทรวงสาธารณสุขรับช่วง
ใช้กฎหมายโรคติดต่อแทนบิ๊กตู่นัดถกสบควันที่สิบกันยายนนี้
ก็มีคนเป็นห่วงเยอะเลยครับว่าถ้าเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ย
ในกรณีเกี่ยวข้องกับเรื่องป้องกันรักษาโควิด ต่างเนี่ยมันจะมีปัญหาไหม
สบคเนี่ยตั้งขึ้นมาเกิดจากพรกรฉุกเฉิน
พรกฉุกเฉินที่ว่าเนี่ยประกาศใช้มาตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด
ที่ประกาศใช้ตอนตอนนั้นเนี่ยต้องการนำไปใช้กับการแก้ไขปัญหาในสามจังหวัด
ชายแดนภาคใต้เป็นหลัก แล้วก็ตอนหลังเราก็เอาพรกฉุกเฉิน
มาตั้งเป็นสบค ฉะนั้นถ้ายกเลิกพรกฉุกเฉินจริง
สบคก็ต้องถูกยุบตามไปด้วย คำถามที่ตามมากับความ
ห่วงใยคือแล้วการควบคุมป้องกันบริหารจัดการเกี่ยวกับเรื่อง
โควิดนั่นน่ะ ที่สบครับผิดชอบอยู่ใครจะทำ อำนาจที่
จะนำมาใช้เนี่ยมีไหมถ้าไม่มีพรกรฉุกเฉิน ตอบว่ามี
ครับ เรากำลังจะมีพรบโรคติดต่อฉบับปรับปรุงแก้
ไขใหม่มารองรับ แทนพรกฉุกเฉิน ไอ้พรบโรคติด
ต่อฉบับใหม่เนี่ยเขาจะให้อำนาจกระทรวงสาธารณสุข
รับผิดชอบทำหน้าที่แทนในเรื่องที่สบคทำอยู่
ตอนเนี้ย แล้วถ้ายังมีอำนาจไม่พอไม่เป็นไร เขาก็จะ
เสนอให้คอรมอประกาศภาวะฉุกเฉินของกระทรวงสาธารณสุข
เพิ่มเติมขึ้นมาได้ เอาแล้วอำนาจที่เกี่ยวข้องกับ
ความมั่นคงที่จะไปควบคุมต่างทำยังไงอันนี้
ไม่มีปัญหาครับอำนาจที่เกี่ยวกับความมั่นคงที่ไป
ควบคุมสั่งการต่างต่างเนี่ยกระทรวงสาธารณสุขก็จะใช้
อำนาจดึงมาช่วยได้ เอาเป็นว่าไม่ต้องห่วง ว่าเมื่อ
ไม่มีพรกรฉุกเฉินแล้วไม่มีสบคแล้ว มันจะ
มีช่องว่างจุดโวที่ให้อำนาจในการควบคุมป้อง
กันการแก้ปัญหา มันมีปัญหาเกิดขึ้นไม่เป็นห่วงไม่เป็น
เอาเป็นว่ายังเหมือนเดิมนั่นแหละครับแต่มันอาจจะมี
ว่ามันมีช่องว่างระหว่างรอยต่อเกิดขึ้นคือเมื่อเลิก
พรกรฉุกเฉินแล้วยุบสบคแล้ว แต่พรบโรค
ติดต่อฉบับแก้ไขใหม่ ยังออกมาใช้ไม่ทันจะทำยังไง
อันนี้มันขึ้นอยู่กับการบริหารจัดการแล้วล่ะครับ การเร่ง
ออกพรบพระราชบัญญัตินั้นทำได้คือพอรัฐบาลนำ
พรบเข้าสภาก็สามารถที่จะขอสภาให้เร่งผ่านพร
บออกมา เช่น พิจารณาแบบสามวาระรวดท่านเคยได้ยิน
ใช่ไหมครับ เพื่อให้ออกมาใช้ได้ทันการ สอสอฝ่ายค้านเขา
ก็ไม่น่าจะขัดข้อง เพราะเป็นเรื่องเร่งด่วน เว้นแต่
ว่าถ้าฝ่ายค้านเขาเห็นว่าในพรบโรคติดต่อฉบับ
ใหม่เนี่ย มีรายการหมกเม็ด เรื่องนิรโทษกรรมฝ่าย
การเมืองที่ไปทำอะไรไม่ถูกต้องเรื่องนั้นเรื่องนี้
เกี่ยวกับเรื่องจัดหาวัคซีนเรื่องการซื้อวัคซีนอะไร
ต่ออะไรต่างแล้วจะมาอาศัยพรบโรคติดต่อนี่
รโทษกรรมให้อันนั้นจะมีปัญหาแต่ว่ายังไงก็
ตามครับสุดท้ายของประเด็นนี้ จะขีดเส้นใต้ทิ้งไว้เลย
ว่า เราจะยุบสบคได้ก็ต่อเมื่อมีพรบโรคติด
ฉบับใหม่มารองรับ ถ้าพรบยังคลอดออกมาไม่
ได้ก็ยุบสบคไม่ได้ มันต้องจัดล็อกเวลากันให้ดี
มาวันนี้ขอขีดเส้นใต้เรื่องแวดวงการศึกษาหน่อย
มันมีหลายมุมนะครับ มุมที่หนึ่งเรื่องการจ่ายเงินเยียวยา
ตอนนี้เขาจ่ายเงินเยียวยานักเรียนไปแล้วสี่สิบเปอร์เซ็นต์
วันที่เจ็ดกันยาคือวันนี้เขาจะเยียวยาให้ครบ ข่าวนี้
ท่านรัฐมนตรีศึกษาคุณตรีนุชเทียนทองเป็นคนบอกว่า
ในภาพรวมของการเยียวยา พบว่าสถานศึกษาแต่ละแห่ง
ทยอยจ่ายเงินเยียวยาแล้วกว่าสี่สิบเปอร์เซ็นต์อ่า
ที่ผ่านมาก็ดำเนินการกันอยู่ ประเด็นที่สอง มุมของ
ผู้บริหารสถานศึกษาหรือเจ้าของสถานศึกษาเอกชน
เขาก็เดือดร้อนกันเรื่องโควิดนี่แหละมีหัวข่าวว่า
ผู้ปกครองค้ามค่าเทอม
ค้างค่าเทอมทั่วประเทศเนี่ยจำนวนเท่าไหร่รู้ไหมครับ
รวมรวมกันแล้วพันล้าน
โรงเรียนอาชีวะเอกชน
เขาก็เลยบอกว่ารัฐบาลช่วยหน่อยหน่อยเถอะ
ถ้าเขารับมือไม่ไหว
เดี๋ยวก็จำเป็นต้องยกเลิก

ถัดมามุมมองเรื่องของการเรียนออนไลน์
มันมีปัญหาตามมาเยอะจริงครับ
ท่านคงได้เห็นภาพในโทรทัศน์แล้ว

เขาทำกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์
เขาประท้วงการจัดการเรียน

เด็กหนึ่งล้านแปดแสนคน
กำลังจะหลุดจากระบบการศึกษา
เพราะการเรียนออนไลน์ไม่เห็นหัวเด็ก
แล้วภาพที่เห็นในการชุมนุมก็คือ
ภาพนักเรียนหญิงรายหนึ่ง
ถูกราดด้วยสีหมึกแดง
แล้วผูกเชือกหย่อนตัวลงมา
อันนี้เป็นสัญลักษณ์ว่าเขาเครียด
แล้วถ้อยคำที่ติดแฮสแท็กยอดฮิต

เรียนออนไลน์คือนรกของพ่อแม่และลูก
อันนี้เป็นเป็นเรื่องที่กำลังเกิดขึ้นตอนนี้
โดยเฉพาะบ้านที่มีลูกเล็ก
เห็นเขาแชร์กันในคลิปเนี่ยเยอะเลยครับ

โทรทัศน์หน้าจอมือถือ

เพราะถูกบังคับให้เรียนเด็กไม่ยอมเรียน
เพราะเรียนคนเดียวมันไม่สนุก

พ่อแม่ผู้ปกครองก็เครียด

กลัวว่าเดี๋ยวจะไม่ทันเพื่อน
เปิดเทอมขึ้นมาเรียนไม่ทันเพื่อน
เพราะไม่สนใจเรียนออนไลน์

ผมก็มีหลานอายุห้าขวบ

ได้แค่ไหนเอาแค่นั้นเถอะ

พ่อแม่ผู้ปกครองก็เครียด
การบ้านข้อไหนที่มันยากเกินไป
สำหรับเด็กก็อย่าไปเคร่งเครียดว่า

ถ้าทำไม่ได้จะตามเพื่อนไม่ทัน

แล้วเขาให้เด็กตอบคำถามให้เลือกว่า
ทงชาติผืนไหนเป็นทงชาติของประเทศบลูนาย

ต้องตอบว่าทงชาติผืนไหนเป็นของประเทศบลูนาย
ผมว่าอย่างเราเรายังนึกไม่ค่อยออกเลยครับ
แล้วนับภาษาอะไรกับเด็กสี่ขวบครึ่ง

โควิดเนี่ยนอกจากทำคนตายทำคนตกงานทำคนไม่มีจะกินแล้วเนี่ย
เครียดกันมาก โดยเฉพาะไอ้เรื่องการเรียนออนไลน์นี่แหละ
แล้วยังจะต้องเรียนอย่างนี้ไปอีกนานแค่ไหนก็ไม่รู้
เอาเป็นว่าเครียดกันทั้งบ้านแหละครับ
เรื่องเรียนออนไลน์ของลูกเล็กเด็กแดงเวลานี้
เอาล่ะวันนี้ก็ขีดเส้นใต้เอาเรื่องนี้ไว้แค่นี้ก่อนครับ

ถ้ามาถามผมผมก็ไม่ค่อยรู้หรอก
นี่ดิฉันเชื่อว่าอาจารย์พูดเนี่ยถูกใจแม่หลายคน

ฉันต้องเอาทงชาติไทย
เอาทงชาติประเทศต่างให้ลูกได้เรียนรู้ตั้งแต่ตอนนี้เลยหรือเปล่า